ชาชนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยไปทำบุญตักบาทที่วัดราชบอพิษ
สถิตมหาศรีมารามเนื่องในอภิลักษิตสมัย
ขึ้นปีใหม่พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะติดตามบรรยากาศเมื่อช่วงเช้า
ที่ผ่านมาค่ะจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามาจากวัดราชบอพิษนะคะเชิญค่ะคุณสิริวัล
ค่ะถือเป็นวิถีและก็ประเพณีของคนไทยนะคะที่จะต้องปฏิบัติในการเริ่มต้นศักราชใหม่นะคะ
ด้วยการทำบุญใส่บาทถือเป็นการเริ่มต้นสิ่งดี
เพื่อความเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตในปีศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะคะ
ซึ่งที่วัดราชบพิสถิตมหาศรีมารามนะคะก็ได้จัดพิธีทำบุญใส่บาทพระสงฆ์สี่สิบห้ารูป
ให้ประชาชนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะรวมถึงประชาชนที่ต้องการมาร่วมใส่บาท
ได้ทำบุญใส่บัตรในวันขึ้นปีใหม่วันนี้ค่ะ
เริ่มต้นศักราชใหม่นะคะประชาชนต่างมาร่วมกันทำบุญใส่บาทที่วัดราชบพิตรสถิตมหาศรีมาราม
เนื่องในวันอภิลักษิตสมัยขึ้นปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตในปีใหม่ค่ะ
โดยนายฉัตรชัยพรมเลิศค่ะประหลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยข้าราชการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ประชาชน
พร้อมใจกันนำข้าวสารอาหารแห้งมาร่วมใส่บาทพระสงฆ์สี่สิบห้ารูปที่ด้านหน้าพระอุโบสถค่ะ
โดยบรรยากาศก็เป็นไปอย่างชื่นมื้นนะคะทุกคนที่มาร่วมทำบุญใส่บาทต่างมีสีหน้าอิ่มเอม
เพราะถือเป็นการเริ่มต้นสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นสิริมงคลในวันเริ่มต้นปีใหม่
เพราะเชื่อว่าหากได้เริ่มต้นปีใหม่จากการทำบุญใส่บาทก็จะถือเป็นสิริมงคลกับชีวิตค่ะ
หลังจากคืนที่ส่งท้ายปีเก่าได้มีการสวดมนต์ข้ามปีมาแล้วค่ะ
พอดีเมื่อวานสวดมนต์ข้ามปีเสร็จก็มาใส่บาทวันนี้ค่ะ เพราะจริงๆเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วค่ะ
แบบไปตามวัดอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วพอดีพี่เขาชวนมาก็ครั้งแรกค่ะที่วัดนี้อะไรอย่างนี้ไม่เคยมา
ก็ปีนี้อะค่ะก็ตั้งใจเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เปิดศักราชไปก็ตั้งเขาเรียกอะไร
เป็นวันดีเนอะแล้วก็เริ่มสิ่งใหม่
ค่ะ ใช่ทำบุญก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวไปไหว้พระเก้าวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะได้มีอะไรดีเข้ามาบ้าง

หน้าที่ในการนำชมพระเมรุมาตรนะคะหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจค่ะ
ก็ได้มาร่วมทำบุญใส่บาทที่วัดราชบพิษเช่นกันค่ะ

ก็เพราะถือว่าวัดแห่งนี้นะคะมีความใกล้ชิด
อีกทั้งตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาก็ได้เดินทางมาทำบุญที่วัดนี้เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
ก็เริ่มต้นปีใหม่ด้วยการทำบุญนะคะจะได้พบเจอแต่สิ่งดี
เพราะว่าหลังจากที่พวกเราทำงานเพื่อถวายในหลวงราชการที่เก้าเรียบร้อยแล้ว
จากสนามหลวงก็มีบางส่วนก็มาสวดมนต์ข้ามปีที่นี่
แล้วก็ต่อด้วยเช้ามาแล้วก็ทำบุญตักบาทค่ะ
ปีใหม่ทุกคนก็อยากจะเจอแต่สิ่งดีรวมถึงแล้วทุกคนก็อยากจะเจอแต่สิ่งดี
แต่ว่าในเรื่องของการคาดหวังไหมมันขึ้นอยู่กับว่าในวันแต่ละวันในปัจจุบันนะคะ
เราทำความดีอะไรบ้างหรือเปล่าคือถามว่าการทำความดีมันไม่ไม่ได้ต้องคาดหวัง
แต่ว่าเราทำทุกวันให้มันเป็นวันที่ดีที่สุดอนาคตในวันต่อไปผลลัพธ์มันก็น่าจะต้องดีอะค่ะ
ก็ตอนแรกตัดสินใจกันเลยตั้งแต่ตอนที่ยังทำงานไม่เสร็จว่า
จริงก็ดูจำนวนคนด้วยแหละจำนวนคนด้วยระดับหนึ่งว่าคนเยอะไหม
ก็เป็นความตั้งใจของทุกคนนะคะจริงไม่ได้เจาะจงวัดไหนล่ะ
โดยทางวัดได้เปิดให้ประชาชนเข้ากราบสการะในรอบแรกค่ะ
ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาถึงสิบนาฬิกานะคะและก็รอบที่สองในเวลาสิบหกนาฬิกา
ถึงสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ นอกจากการเข้ากราบสักการะพระสรีพระบรมราศี
ลังคารในหลวงราชการที่เก้าแล้วนะคะที่วัดราชบพิษก็มีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะประชาชนที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะคะ
เสร็จสิ้นแล้วต่างก็เดินทางไปร่วมทำบุญเก้าวัดโดยรอบพื้นที่ท้องสนามหลวงด้วยค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามค่ะ